เหตุการณ์ที่เชียงใหม่คุณผู้ชมคะมีเหตุการณ์คนร้ายเนี่ยเอามีดอิโต้นะคะเข้าไปฟันชาวบ้านเสียชีวิตสองคน บาดเจ็บหนึ่งคนแล้วตัวเองเนี่ยก็เสียชีวิตด้วยเช่นกันในสภาพคอหักค่ะยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะตำรวจภูธรฝางค่ะเข้าตรวจสอบนะคะว่ามีเหตุการณ์คนร้ายเอาอาวุธมีดฮะครับ อาไปฟันกันนะคะแล้วก็ทำให้มีคนเสียชีวิตค่ะพบศพของนายจะบือจะอือนะคะเสียชีวิตถูกฟันที่ลำคอหนึ่งแผล
อีกคนนึงก็คือนางนาแฮจะอือถูกฟันที่ลำคอนะ
แล้วก็เจอมีดอิโต้เปื้อนเลือดด้วยในที่ก่อเหตุนะคะ
ปรากฏว่าพบเป็นศพตกลงมาอยู่ด้านล่างของบ้านในสภาพคอหักค่ะ
ส่วนอีกคนนึงชื่อว่านายจย่อแสปีถูกฟันที่หัวไหล่
กู้ชีพก็ประถมพยาบาลแล้วนำส่งโรงพยาบาลฝาง
ซึ่งปรากฏว่านายจย่อนี่แหละค่ะ
ก็เป็นคนบอกว่านายจแสเนี่ย
คือผู้ก่อเหตุเอามีดอิโต้ฟันทุกคนค่ะ
เขาอยู่ในบ้านหลังนั้นอยู่กันสามคน
และ คนทำร้ายถ้าจะขอสตางค์มาได้ก็เลย
ไอ้คนผู้หญิงนั่นเป็นผู้ป่วยติดเตียงพี่สาว
อีกคนไปเป็นเป็นไอ้เขยไอ้เมีย
แล้วจากนั้นชาวบ้านมาแจ้งที่บ้านว่า
มีคนทำร้ายกันแต่มันมืดไม่มีใครเข้าไปได้
เขาถ้าจะทะเลาะกันแล้วก็ ตกมาคอหัก อ่าก็
ตอนนี้ก็ทราบเบื้องต้นแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ตำรวจกำลังอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ค่ะ